ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านตีนเป็ดหมู่สองตำบลลำพีอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
นายเถลิงศักดิ์นุชประหารรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมพาณิชย์จังหวัด
หัวหน้าส่วนในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และอีกหลายภาคส่วน
ร่วมเป็นสักขีพยานในการส่งมังคุดทิพย์พังงาไปจังหวัดบุรีรัมย์
โดยจัดส่งกับกล่องบรรจุภัณฑ์ผลไม้กระทรวงพาณิชย์จำนวน สามร้อย กล่องประมาณ สาม ตัน
และได้รับความร่วมมือจากไปรษณีย์จังหวัดพังงาบริการจัดส่งฟรี
พร้อมคัดมังคุดคุณภาพเกรดพรีเมียมไซส์ใหญ่บรรจุใส่กล่องไม้ไผ่สานกล่องละ สิบเอ็ด ผล
น้ำหนักมากกว่า สอง กิโลกรัม ส่งให้เป็นของฝากของขวัญในราคากล่องละ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท
การส่งมังคุดที่พังงาไปยังจังหวัดบุรีรัมย์เป็นไปตามบันทึกข้อตกลงซื้อขายร่วมกันในการเชื่อมโยงสินค้า
มังคุดทิพย์พังงาจำนวน สิบห้า ตัน แลกกับข้าวหอมมะลิบุรีรัมย์จำนวน สามสิบ ตัน
วันนี้ได้ส่งมอบมังคุดทิพย์พังงาจำนวนสามตันและจะทยอยส่งเรื่อยๆจนครบสิบห้าตัน